พอลงรถตำรวจจะขึ้นศาลเท่านั้นแหละ
ทั้งคู่สามารถสะบัดตัวกุญแจมือหลุดเลย

เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตามจับกลุ่มแบบนี้นะฮะ

นักข่าวก็วิ่งนะเนี่ยภาพนี้
ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ศาลทั้งนักข่าว
วิ่งตามกันเลยเพราะว่าตำรวจสนราชพร้าวเนี่ย
ต้องจับสองผู้ต้องหาชายหญิงซึ่งเป็นพี่น้องกัน
ใช้จังหวะเดินลงจากรถควบคุม
สะบัดกุญแจมือครั้งเดียวหลุดเลยฮะ
แล้วก็วิ่งหลบหนีออกจากสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ

แต่ไปได้แค่กลางเกาะกลางถนนนะครับ

แล้วก็ตำรวจประจำศาลวิ่งตามจับกลุ่มตัวได้ทันที
ส่วนผู้ต้องหาหญิงยังวิ่งไม่พ้นเขตศาลเลยคุณ
สะดุดหกล้มระหว่างทางได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า

เจ้าหน้าที่ศาลจึงควบคุมตัวจับกลุ่มตัวไว้ได้โดยละม่อม
นี่เพราะว่าล้มเองบาดเจ็บเอง

ผู้ต้องหาชายชื่อนายกฤษดาหรือว่าบังเลาะสมันอายุ สามสิบแปด ปี
ส่วนฝ่ายหญิงชื่อนางสาวดวงพรหรือจุ๋มแป้นสมบุญอายุ สามสิบหก ปี
ทั้งคู่ถูกจับกลุ่มในข้อหามียาไอซ์จำนวนเจ็ดถุง
น้ำหนักรวมประมาณ สิบสอง กรัมเศษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
ส่วนถามเหตุผลว่าทำไมต้องวิ่งหนี
ผู้ต้องหาชายบอกว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ

ถ้าอยากติดคุกผมคงไม่วิ่งหรอก
ก็จริงของเขาฟังเสียงเขาดีกว่าฮะ
มีใครอยากติดคุกบ้างอะ อ่า ตัวเองมีภารกิจอะไรทำเปล่า ทำไมถึงไหนทำไมถึงทำไมถึงเป็นทำไมถึงหนีอะ ก็ไม่อยากติดคุกครับ

ผู้สื่อข่าวก็ถามตัวเองตัวเอง
ตัวเองวิ่งหนีทำไมเขาก็หันมาตอบเลยนะ
มีใครอยากติดคุกบ้างไหมพี่
จากนั้นตำรวจสนลาดพร้าวก็ต้องนำตัวสองพี่น้องเนี่ยนะฮะ
ยื่นคำร้องขอฝากขังในเรือนจำทันที

จะทำสำนวนมาเพิ่มข้อหาต่อไป
ได้เพิ่มได้เพิ่มอีกหนึ่งกระทง
จากคดียาเสพติดแล้วนะฮะยังมีคดีหลบหนีการจับกลุ่มนะครับ